คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราก็ย้ำกันมาอยู่ตลอดเลยนะคะ
ถ้าเกิดกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงต้องกักตัว
แล้วยิ่งช่วงเดือนเมษายนช่วงวันผู้สูงอายุ
หลายคนบอกว่าอยากกลับไปกราบเท้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เขาบอกว่าถ้าเกิดรักกันอยู่ห่างกันซะหน่อยจะดีกว่า
เพราะผู้สูงอายุมีโอกาสได้รับเชื้อง่ายมาก
แล้วยิ่งเราเหมือนกับแข็งแรงดีเหมือนไม่เป็นอะไร
คุณผู้ชมคะใครจะรู้เราอาจจะแพร่เชื้อก็ได้
ของคุณหมอท่านหนึ่งคือผู้ช่วยสัตว์อาจารย์นายแพทย์
พิเศษโอภาสพุทธเจริญค่ะ
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์
อุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
แล้วก็มีข้อความที่คุณหมอเขียนไว้ค่ะ
ว่าการส่งผ่านเชื้อแบบไม่ได้ตั้งใจให้คนรอบข้าง
การติดต่อของโรคโควิดเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
เคยเชื่อว่าการติดต่อเกิดหลังจากที่คนไข้มีอาการแล้ว
เหมือนโรคซาแต่ข้อมูลในปัจจุบัน
เชื้อตัวนี้อาจจะติดต่อผ่านได้จากคนที่ติดเชื้อ
แต่ไม่แสดงอาการหรือก่อนที่จะมีอาการ
ดังนั้นหากกลับมาจากต่างประเทศ
แม้ว่าจะไม่มีความผิดปกติอะไรเลย
ก็ควรกักตัวอย่างเคร่งครัดสิบสี่วัน
อย่าเข้าใจว่าไม่มีอาการคือไม่ติดเชื้อ

แล้วคุณหมอเล่าถึงเคสของคุณป้าคนหนึ่ง
คุณป้าเนี่ยนะคะอายุเยอะแล้วอยู่ที่บ้านจริงก็สบายดี
แต่ปรากฏว่าคุณป้าไปติดเชื้อโควิด
จากลูกสาวที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ทีนี้ลูกคิดว่าฉันกลับมาฉันก็ไม่ได้มีอาการไข้
ไม่ได้ไอไม่ได้ป่วยอะไรก็แข็งแรงดีนี่

ใช่ค่ะก็เลยอยู่กับคุณแม่
แต่ทีนี้หลังจากที่ลูกสาวเริ่มมีอาการ
เหมือนจะเป็นหวัดก็มีการแยกกันนะคะ
คือออกห่างจากคุณแม่แต่ทีนี้มันไม่ทันแล้วอะค่ะ

เพราะว่าวันที่มาตรวจคุณป้าเนี่ยนะคะคุณหมอบอกว่ามีอาการเนี่ยคล้ายกับ
คือคุณป้าเขามีอาการเหมือนกับเป็นหวัดมาหกวัน
ทีนี้วันถัดมาเนี่ยอาการปอดอักเสบมันชัดขึ้นค่ะ
แล้วตัวคุณป้าก็หายใจเหนื่อย
ระบบหายใจล้มเหลว
แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากคุณผู้ชม
แปลว่าคุณป้าอาการหนักมาก
เป็นเพราะว่าตัวลูกสาวกลับมาแล้วไม่กักตัวไม่ระวัง
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าพอเชื้อมันเข้าไปถึงปอดแล้วมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็แนะนำด้วยนะคะเราต้องรู้
ว่าเราอาจจะทำให้คนในครอบครัวที่เรารักป่วย
จากความไม่เข้าใจจากความไม่มีระเบียบวินัย
ถ้าเกิดกลับมาจากต่างประเทศต้องกักตัวจนครบ สิบสี่ วัน
เพราะว่าหลังจากสิบสี่วันแม้ว่าติดเชื้อ
แต่มันจะมีโอกาสแพร่กระจายเชื้อได้น้อย

แต่ก็มันจำเป็นมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ